สำนักศักยันต์ในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
เปิดสำนักให้มีการครอบครูกันด้วยครับ
ครอบครูบูชาครูนี่เป็นสำนักของอาจารย์ซีฮะ

ดูบรรยากาศก่อนพิธีไหว้ครูครอบครู
อาจารย์ซีบารมีธรรมเข็มเทวนาคา
อยู่ตำบลหินดาดอำเภอปางศิลาทองกำแพงเพชรครับ
ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็มาร่วมพิธีด้วย
พิธีครอบครูแต่ละคนให้ดูที่หน้ากากอนามัย
ไม่ได้ดูครอบเหรอดูหน้ากากก่อน

ส่วนใหญ่ในคลิปไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
จะเป็นพิธีครอบครูจะเป็นนางรำบูชาครูก็ตามที

แม่ทัพลิงอินร่างทรง

นายอำเภอนายอำเภอต้องลุยเองฮะ

เหลืองอล่ามฟ้าในอำเภอปางศิลาทอง
ก็มามาพูดคุยกับอาจารย์สี่

อายุสามสิบสองปีท่านบอกว่า

มีพิธีไหว้ครูแทบจะทุกปี
แต่ช่วงปีก่อนปีก่อนโควิดมา

ดังนั้นเอ้าตอนนี้เห็นว่าซาแล้วซาอะไร ซาอะไร

กำแพงเพชรตามรายงานอาจารย์ซียันว่าสถานการณ์มันซาแล้วนะ

พอซาแล้วก็เลยเรียกลูกศิษย์ลูกหามาร่วมพิธีครอบครู
และคลิปนี้ถ่ายเองโพสต์เองนักเลงพอ
อาจารย์ซีบอกคนถ่ายเนี่ยเมียผม
อาจารย์มีเมียได้เหรอมีได้ไม่ใช่พระ
อาจารย์บอกเมียผมถ่ายแล้วผมเป็นคนโพสต์เอง
เอาอย่างนี้อันอำเภอมาใกล้บอกสั้นแล้วกัน
ไปบอกไอ้คนนู้นด้วยที่มาด่าผมไม่รู้คนไหนนะ
อย่ากังวลรับรองไม่มีใครติดโควิดจากสถานการณ์ครั้งนี้
ฟังอาจารย์ซีทวีศรีเสมอฮะ คือไปขอทางผู้ใหญ่ขอทางอำเภอเขาเออจัดได้แต่
แม้แค่ลำไม่ถึงห้านาที
แต่อย่าเกิดอีกนะถ้าเกิดอีกคราวนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอน
ค่ะยังคงไม่ประมาทการไม่ตกนะคะ